ที่ก็โสดแล้วก็ฮอตเหมือนกันก็คือแม่แพทย์ณปภาคุณผู้ชมค่ะนี่ออกงานอีเวนต์รับทรัพย์แบบรัวเลย
ล่าสุดไม่รู้ยังไงควงหนุ่มน้อยมาออกงานด้วยคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มน้อยที่ว่าก็คือเฮียเรสซิ่งลูกชายนี่แหละอุ้ยนับวันยิ่งหล่อนะคุณผู้ชมนะ
เป็นงานด้วยค่ะแล้วก็เป็นสีสันให้กับงานนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะ
และเมื่อเจอแม่แพทย์มามาอัปเดตเรื่องหัวใจกับหนุ่มหยวนกันหน่อยที่เขาจิ้นกันเนี่ยมันยังไง
ตอนนี้ทำไมไปมาความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าล่ะแม่จ๋า
ซึ่งแม่แพทย์เองก็บอกว่าเคลียร์ใจกันแล้วแหละ
เคลียร์สถานะกันแล้วว่าสองคนนี้ขอเป็นแค่พี่น้องกันก็พอแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งแพทย์เองเนี่ยเขาถูกหมอดูทักนะคุณว่ารักตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งมีนะ
ถ้าเกิดว่าอยากมีจริงเนี่ยแล้วอยากจะให้รักมันปังเนี่ยรอไปเลยปีหน้าเดี๋ยวมาแน่
ส่วนเรื่องแหวนเพชรเห็นไหมที่นิ้วนางข้างซ้ายใครอะแหวนของใครอะไรยังไงเห็นไหมอะแว๊บอยู่ตรงนั้นอะ
เขาบอกว่าเป็นของพ่อน้องเรสซิ่งก็คือคุณเบ้นสามีเก่าเนี่ยแหละที่ใส่อยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือตอนนี้เธอกับพ่อของลูกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วมันก็เคยชินเขาใส่ติดมืออยู่อย่างเงี้ยตลอดคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจแม่แพทย์บอกว่าตอนนี้ปล่อยชิลไปก่อนจ้ะ
เราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันได้อย่างง่ายๆเลยคือทุกวันนี้เราสองคนยังต้องตอบข่าวของกันและกัน มันก็ควรจะมีการคุยกันว่ามันจะไปในเวไหนมันก็ไม่เชิงว่าเชื่อเรื่องดวงนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแพทตอนนี้ มันเป็นแบบนั้นจริงๆอะเปิดพงเปิดไพ่เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ช่วงของเธอที่จะมีคู่ จง
ไทยรัฐของเราจ่อไมค์หน่อยถาม

ที่ซุปตาตัวน้อยกันหน่อยออกงาน

เรส
สดีหน่อยค่ะ โอเคไหมคะ?
เค ค่ะตื่น เต้น โอเคค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น ตื่น เต้น ชอบอะไรในดิส
เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่า
เอลซ่า อันนี้ชอบไหม Star Wars
เข้าใจนะที่น้องชอบเอลซ่าเพราะเอลซ่าสวยไง

ชอบสาวสวยนะเวลามาที่ออฟฟิศเรานะ
อย่างลูกคุณพลอยก็ลูกชายก็ชอบใช่ชอบผู้หญิงผมยาว
เห็นผมไม่ได้กระชากใหญ่เลย อันนั้นไม่ใช่แล้วนะ
เวลาจะขอรูปกับเลสซิ่งก็นิดนึงแล้วกันให้เกียรติน้องขอแบบกีดตานิดนึง
น้องชอบผู้หญิงสวย นะคะ